เป็นรถยนต์ที่ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์

พาดกับทางรถไฟพอดี

รถไฟก็เคลื่อนขบวนเข้ามา
ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ไม่รอดหรอก เราลงไปข้าง นั่นโดน

ซึ่งเป็นผู้ที่ถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้นะฮะ

จากนั้นก็ขับรถยนต์มาเบียดรถจักรยานยนต์ของตน
ก่อนที่รถยนต์คันนี้นะจะเสียหลักแล้วก็ไปติดลมข้างทาง
แต่การติดลมข้างทางทำให้หน้ารถยื่นเข้าไปในทางรถไฟ

แล้วจังหวะนี้รถไฟบรรทุกสินค้ามาถึง
บีบแต่ปี๊ด
แต่รถไฟเป็นอย่างนี้นะ ปูนปูนปูนปูนปูนปูนปูน
เบรกไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้วฮะ
ก็พุ่งชนเต็มแรงอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
ก็เป็นช่วงจังหวะนะที่รถยนต์คันนี้ที่ติดลมอยู่
แล้วก็หัวรถไปพาดทางรถไฟอยู่
เขากำลังรอรถยกมายกรถออก

แต่ก็เป็นจังหวะที่รถไฟมาพอดี
ไม่มีใครประสานไปกับทางการรถไฟ
แล้วก็ไม่คิดว่ารถไฟจะมาในช่วงจังหวะนี้นะครับ
เพราะดีเหตุนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนการชดใช้ความเสียหายคนขับรถยนต์ต้องจ่ายเอง
ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์
และความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถไฟ
และความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถของตัวเอง

นะครับผิดเต็มกระทงนะฮะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งเกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน
หน้าร้านปอกุ้งเผาย่านหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะขาออก
รถทัวร์รับจ้างเหมาสองชั้นนะ

จอดแล้วก็ไฟลุกท่วมพร้อมกับมีเสียงระเบิดดังเป็นระยะ

ใช้เวลาดับไฟประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
เกิดขึ้นกับรถทัวร์อุบัติเหตุรถทัวร์ช่วงนี้

โชเฟอร์รถทัวร์บอกว่ากำลังขับกลับบ้านพักย่านรังสิต
จู่ล้อรถฝั่งขวาระเบิดเสียงดังตุ้มสนั่น
เมื่อลงรถไปดูพบว่าไฟกำลังลุกไหม้ที่ล้อก่อนเลยนะครับ
ก่อนจะลุกลามเข้าห้องเครื่องแล้วก็ไหม้รถอย่างรวดเร็วครับ
ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีครับ
รถบรรทุกสี่ล้อมีถังแก๊สเต็มคันรถ
ฝ่าฝนตกหนักบนถนนสายสามสี่สี่ชมบุรีแกลง

เพื่อจะเร่งไปส่งแก๊สให้ลูกค้าที่ตลาดหัวกุญแจ
เสียหลักหักหลบรถสิบล้อ
ไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็พลิกคว่ำในร่องกลางถนน
จนทำให้ถังแก๊สตกเกลือนกระจายเลยนะครับ
เพราะดีรถไม่ข้ามฝั่งไปชนกับรถคันอื่น
และที่สำคัญถังแก๊สไม่ระเบิด
จึงมีเพียงนายนัฐกรวังชาโชเฟอร์ขับรถบรรทุกแก๊ส
ได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง